ไปดูความช่วยเหลือที่เริ่มเดินทางเข้าไปถึงในพื้นที่แล้วนะคะ
ทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษศรีชนในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ได้นำทั้งน้ำดื่มแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้ง
เดินเท้ากว่าสามชั่วโมงค่ะ
เพื่อจะนำของเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทธกภัย
หลังจากที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมหนัก
ถนนถูกตัดขาดแล้วก็ถูกตัดขาดออกไปจากโลกภายนอกด้วยค่ะ
ไปติดตามรายงานจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานเข้ามาจากในพื้นที่เชิญค่ะ

พื้นที่หมู่สามนะครับบ้านห้วยแก้วตำบลเขาน้อยนะครับอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมหนัก
ทำให้ถนนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกและชาวบ้านก็ไม่สามารถออกมาได้นะครับ
ทำให้ทางเจ้าที่ทหารต้องเร่งนำถุงยังชีพครับเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ครับ
ทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษอำเภอศรีชนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมด้วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสิชนกู้ภัยเขาน้อย
และองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อยนะครับเดินเท้าเข้าพื้นที่หมู่สาม
บ้านห้วยแก้วตำบลเขาน้อยอำเภอศรีชนที่ถูกน้ำป่าไหลหลากกว่าห้าสิบครัวเรือนนะครับ
จนทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านหลายหลังได้รับความเสียหายและถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ช่วยกันนำอาหารแห้งและข้าวสารน้ำดื่มพร้อมกับยารักษาโรค
เขาขึ้นมา แนวแนวแนวเชิงเขาแต่ในขั้นต้นในองค์การบริหาร
ส่วนตำบลเขาน้อยเนี่ย โดยการนำของนายกเขาน้อยเนี่ย
ได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในขั้นต้นแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็
นำกำลังส่วนหนึ่งพร้อมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย
ทราบว่าบ้านพังอยู่สามหลังนะครับตอนนี้ก็ได้ส่งกำลังทหาร
แล้วก็อบตนะครับที่จะช่วย ขนย้าย ข้าวสารอาหารแห้งไปใน
ในพื้นที่ ขณะที่บ้านของนายนุกูลนะครับช่วยภูเจ้าของบ้านที่เป็นอมพ
ที่ได้รับผลกระทบถูกดินสไลด์ตัวลงมาทับบ้านของตนเองในหมู่เจ็ดตำบลศรีชนอำเภอศรีชนวันนี้นะครับ
ทางทหารและเจ้าที่ตำรวจอำเภอศรีชนได้เข้าไปมอบผ้าห่มและเสื้อกันหนาวให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับส่วนสภาพบ้านที่โดนดินโคลนถล่มนะครับ
ตัวลงทับลงมาผู้บังคับการค่ายฝึกการลบพิเศษสิชนประเมินว่าเดิมทีนะครับ
จะนำทหารมาช่วยกันรื้อถอนแต่ปริมาณดินที่ถล่มมีจำนวนมากมายครับ
และพื้นที่ก็มีดินยังอุ้มน้ำมากไปจึงเกรงว่าหากลื้อถอนอาจทำให้ดินที่อยู่ด้านบนสไลด์ตัวลงมาเพิ่มได้ครับ
ก็จะใช้ในลักษณะของรถมิโกเข้าไปปรับพื้นที่ก็อยู่ได้
เพราะเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นอำมพลึกอำมพลึกแต่ว่าขณะนี้ได้โยกย้ายเจ้าของบ้านมาที่ บ้านลูกก่อน
อาศัยในขั้นต้นคิดว่าคงชนะช่วงช่วงหลังจากที่ เข้าภาวะปกติ ไอ้ขนแรงนิดหนึ่ง
สามารถที่ทำได้ก็จะ ร่วมกันไปปรับพื้นที่โดยใช้รถแมคโครนะครับ
สำหรับพื้นที่ในอำเภอศรีชนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับผลทบน้ำท่วมหนัก
และบางตำบลถูกเส้นทางเข้าหมู่บ้านตัดขาดมีเก้าตำบลนะครับ
หมู่บ้านประกอบไปด้วยตำบลศรีชนตำบลสี่ขีดตำบลทุ่งใส
ตำบลเปลี่ยนตำบลทุ่งปรังตำบลเสาเผาตำบลเทพราช

รวมถึงพื้นที่ที่ติดต่อกับเขตจังหวัดสุราธานีที่อยู่ตามชนบท
หรือพื้นที่ธุรกันดาลครับเช่นที่ราบเชิงเขาครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับภารกิจของเจ้าที่ทหารของศูนย์ฝึกการรบพิเศษสิชน
เพื่อเข้าไปแจกถุงยังชีพและให้การช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนอีกด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ